จ้าพี่ฝนธนสุนทรคุณผู้ชมค่ะบอกเลยเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบเดินทางไปทำบุญมาก
ขึ้นเหนือก็ไปล่องใต้เอาว่าพรื้ก็ไปมาแล้ว ไปทุกที่เลย
ก็สะสมบุญเอาไว้นะคะเดินทางไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลากหลายที่เลย
เรียกว่าขยันทำบุญหนุนดวงให้ปังแบบสุดซอยจริง
สำหรับพี่ฝนว่างเมื่อไหร่ว่างปุ๊บอะไปวัดปั๊บค่ะไหว้พระบ้างปล่อยนกปล่อยปลาบ้าง
เจ้าตัวบอกว่าทำแล้วมันสบายอกสบายใจไม่ว่าจะเป็นโมเมนต์ทุกข์หรือว่าสุขนะคะ
ก็อยากให้คนทุกข์นะทุกคนเลยมันทำบุญเอาไว้เพื่อเสริมความเป็นมงคลแก่ชีวิตค่ะ
แล้วก็ยังบอกด้วยนะไปถึงคนที่กังวลเรื่องปีชงว่าโอ้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันอยู่ที่ความคิดความเชื่อของเฮ่า
อยากให้ทุกคนคิดในแง่ดีไว้ก่อนค่ะทุกอย่างก็จะดีขึ้นตามมา
นอกจากนี้เนี่ยพี่ฝนยังบอกกับคุณทอปัดด้วยบันเทิงไทยรัฐถึงเรื่องหน้าขนลุกคุณผู้ชม
ตามความเชื่อของเธอเธอบอกว่าแบบนี้เธอฝันถึงแม่พึ่งพุ่มพวงอีกแล้ว
ฝันบ่อยมากค่ะครั้งนี้ก็คือว่าฝันว่าได้สัมผัสตัวแม่พึ่งด้วยนะ
และแน่นอนคุณผู้ชมพี่ฝนเนี่ยเตรียมไปไหว้แม่พึ่งที่วัดทัพกระดานเรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าถ้าฝันลักษณะแบบนี้ทีไรนะเหมือนแบบแม่เรียกฝนฝนมาหาแม่หน่อย
ก็เลยต้องเดินทางไปไหว้เลยค่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์จ้ะ
ใกล้ที่สุดเท่าที่เคยฝันก็คือแกเรียกเข้าไปหาแล้วก็ถ่ายรูปใกล้เลย
แล้วได้จับมือพี่พึ่งด้วยแล้วมือแบบนุ่มมากเนียนมาก
แล้วก็แบบเหมือนพี่พึ่งแต่งตัวเหมือนกำลังจะขึ้นร้องเพลง
พี่ฝนรักพี่พึ่งเหมือนเป็นครูบาอาจารย์ที่สอนเราร้องเพลงเลยค่ะ
แต่ว่าก็คือสอนแบบไกลก็คือไม่เคยเจอตัวจริงเนี่ยเคยเจอแต่ในฝันแบบนี้
เขาอยู่กับเราตลอดแล้วก็เหมือนเขาก็คิดถึงเราอยากให้เราไปอะไรอย่างนี้
พอเราไปก็เราก็จะได้สิ่งดีกลับมา ทุกครั้งเร็วนี้ค่ะเร็วนี้ค่ะ
เพราะว่าฝันแล้วต้องรีบหาต้องรีบไปค่ะ ค่ะ อืม เป็นเรื่องความเชื่อเนาะ ค่ะอืม เออคุณผู้ชมค่ะของแบบนี้ถ้ามันไม่ เจอกับตัวเองอะบางคนอาจจะคิดว่าโอ๊ยฝันเฟินก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่ของแบบนี้ความฝันมันอยู่ในจิตสำนึกมันต้อง มีอะไรแบบผูกพันกันหรือเปล่าเดี๋ยวรอติดตามกันนะจ๊ะ อืม ค่ะ อ้อ ค่ะ